คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับคนขับรถบีเอ็มสีขาว ค่ะ

บีเอ็มสีขาวคันนี้ไปบอกว่าขอให้ถอยรถหน่อยเถอะ

แต่เหมือนกับเขาไม่พอใจไม่พอใจแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่ฮะ พนักงานรับรถเขาก็เดินตามไปเลยบอกไปด่าว่าไอ้คนจน

เพราะว่ามันจะมีรถอีกคันหนึ่งที่ถอยตามกันออกไปใช่
เป็นรถที่เขาอยู่ด้านใน นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ตอนถอยออกเนี่ย นี่จนแล้ว

ไปแล้วคันนี้เขาก็ถอยออก ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะเขามาด้วยกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
แต่คันนี้เขาน่าอัดไม่มีภาพตอนที่ไปนะฮะ

อ่าคือเหตุการณ์ก็เป็นอย่างเงี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย

ใช่ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยพี่อุ๋ย
รอฟังหนุ่มบีเอ็มว่าจะแก้ตัวว่ายังไง
เดี๋ยวรอฟังนะฮะเดี๋ยวรอฟัง
จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่ร้านครัวลุงมันนะครับ
ร้านครัวลุงมันซีฟู้ด อยู่ที่ชายหาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรี นี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ร้านนี้นะครับนี่ซอยตรงนี้ที่เขาจอดรถกันนะครับ
ทุกผู้ชมครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยทางลูกชายของเจ้าของร้านนะครับ
คุณจตุพลนะฮะวันนี้ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับรวมทั้งพนักงานรับรถ
รับรถที่อยู่ในคลิปเลยนี่เห็นไหมมีหลังคาสีเขียวนี่ที่จะเกิดเหตุตรงนี้นะครับ

มันมีรถเบนส์ของลูกค้าอีกคนนึงเขากำลังจะออก

ก็มีการมาบอกมายกมือถึงขั้น

พูดด้วยความสุภาพเขายืนยันขอให้ลูกค้าเนี่ยถอยรถออกก่อนได้ไหม
ประมาณว่าเขาเป็นลูกค้าแล้วทำไมเขาต้องถอย
ในเมื่อหลังรถเบนส์เนี่ยมันมีรถน้ำแข็งอยู่
ทำไมไม่ให้รถน้ำแข็งเนี่ยถอย
แต่พนักงานรถน้ำแข็งเขากำลังขนน้ำแข็งลงรถอยู่ไง

แล้วทางคุณวรวุฒิเนี่ยที่เป็นพนักงานทับรถเขาบอก
เขาไม่อยากโต้เถียงต่อเขาก็เลยเดินเลี่ยงไปแล้วนะ

แต่รถเบนท์ตอนนั้นก็ยังออกไม่ได้มันเลยติดกั๊ก

ก็มาตามพนักงานรับรถเนี่ยคนกลางคนนี้นะฮะเสื้อเชิดสีฟ้าเนี่ย
เขาบอกเขาก็เลยต้องไปบอกอีกรอบนึง

รอบนี้นี่แหละเป็นเรื่องเหมือนกับโอ้โหลูกค้านี่ยังไม่ได้เข้าไปทานนะ

รอบนี้เขาเลยถอยออกมาแล้วเขาก็เปิดกระจกแล้วก็ด่าไอ้คนจน

ซึ่งคุณวรวุฒิบอกว่ายอมรับว่าโกรธนะ

ผู้ชายคนนี้ก็ใส่มาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ขับรถหนีหายไปเลย
คุณวรวุฒิบอกว่าแม้เขาจะเป็นแค่เด็กรับรถ

แต่เขาก็มีหัวใจทำงานสุจริตไม่เคยเอาเปรียบใคร

แสดงว่าเราก็ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราคือว่าคุยด้วยน้ำเย็นครับ
ขึ้นเลย มันทนไม่ไหวพี่คำคำนี้มัน
มันไม่ได้ อันนี้ทางฝั่งของร้านเขายืนยันอย่างนี้นะ

คนขับรถบีเอ็มสีขาวเนี่ยหลังจากเกิดเหตุ
ยังเข้าไปรีวิวในแอปพลิเคชันดังเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหาร
บอกว่าโอ้โหร้านนี้บริการแย่มาก
ทั้งที่ความจริงแล้วยังไม่ได้ลงมากินเลยนะฮะ

แล้วเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนะ
มาที่ร้านตอนเที่ยงคืนมากับตำรวจสายตรวจสองนาย
เข้ามาเพื่อจะขอโทษมาไกล่เกลี่ยกับทางร้าน
แต่ทางร้านบอกว่าเอาอย่างนี้ไว้คุยกันตอนเช้าดีกว่านะ
แล้วไปรีวงรีวิวเนี่ยทำให้ทางร้านเขาเสียหายด้วยนะ

แต่ปรากฏยังไม่ถึงเช้าเลยสักตีหนึ่งกว่า
คนขับบีเอ็มส่งข้อความมาหาที่ร้าน
บอกว่าคงเข้ามาไม่ได้แล้วตอนเช้า
นี่ฮะ บอกว่า

หวังว่าจะมีโอกาสไปฝากท้องเป็นลูกค้าที่ร้านนะครับ
วันนี้ก็ตั้งใจไปหาจริงขอบคุณครับ
ตีหนึ่งกว่าหลังจากมาเที่ยงคืนแล้วทางร้านบอกมาคุยกันตอนเช้าดีกว่า
ตอนเช้าก็คือไม่ได้มาส่งข้อความแบบนี้มา
คือเราได้คุยกับคนขับรถบีเอ็มสีขาวแล้ว
คือท่านผู้ชมอาจจะเอ้าแล้วก็มันมีรถน้ำแข็ง
แล้วมันมีรถเบนท์แล้วไปเกี่ยวอะไรกับบีเอ็มเขา
มันเหมือนกับท่านผู้ชมเห็นไหมขวามือของขอบมันจะมีรถน้ำแข็งอยู่
แล้วบีเอ็มเขาเข้ามาจอดตรงนี้รถเบนท์เขาอยู่หน้ารถน้ำแข็ง

น้ำแข็งเขาบอกเขาถอยได้แค่หน่อยเดียวแล้วเขากำลังขนของอะไรลงกันด้วย

เขาก็เลยขอว่าถ้าบีเอ็มถอยออกเนี่ยเบ้นเขาจะได้แบบ หักมาเหมือนกับตอนหลังที่ออกอะ

เนี่ยเนี่ยเขาจะได้ออกอย่างนี้ แต่ทางบีเอ็มสีขาวเนี่ย พนักงานรับรถเขาบอกเหมือนกับเขาไม่พอใจ อืม
ก็เหมือนกับไปโมโหว่าแล้วทำไมไม่ให้รถน้ำแข็งขยับล่ะทำไมต้องให้เขาขยับด้วย
รถน้ำแข็งก็บอกเขากำลังขนน้ำแข็งลงอยู่ เนี่ยอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เราคุยกับคนขับรถบีเอ็มคนนี้แล้วนะฮะนี่ฮะชายหนุ่มคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ขอชี้แจงอย่างนี้แต่เขาขอไม่ให้เปิดสงเปิดเสียงอะไรก็แล้วกันนะ
เขาบอกเขาก็มีครอบครัวมีธุรกิจมีอะไรของเขานั่นแหละเขายอมรับว่าเขาใจร้อนจริงด้วยความโมโหหิว
ถามว่าทำไมโมโหหิว เขามาจากกรุงเทพ เขาบอกเขาดูเขาเปิดแอปพลิเคชันเขาดูรีวิวดูอะไรเขาตั้งใจมาร้านนี้เลยคุณเขียนมาสอน
ครัวลุงมันเนี่ยนะที่ชายหาดชะอำที่เพชรบุรีเนี่ยเขาตั้งใจมาเลยครัวลุงมันซีฟู้ด
ค่ะ แต่พอมาถึงปุ๊บ จอดรถยังไม่ทันลงเลย เนี่ยก็มีการมาบอกให้ถอยรถเขาก็เห็นว่าถ้าฝั่งนั้นเนี่ยถ้าเป็นรถน้ำแข็งถอยเนี่ย เขาก็น่าจะไปกันได้ อืม ค่ะ
แล้วก็คือแบบจะให้เขาถอยให้ได้เขายอมรับว่า มันมีการต่อล้อต่อเถียงกันทั้งสองฝ่ายแต่เขาไม่ใช่คนเริ่มต้นก่อน แล้วมันก็นำไปสู่ในคลิปอย่างที่เห็นนี่แหละ
ใช่เขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งรถน้ำแข็งอะก็ด่าเขานะ อ่าบอกว่าด่าเขาก่อนนะ ถึงขั้นด่าบุพการี แต่ไอ้คลิปตอนต้นมันไม่เห็นเขาบอกคลิปมันไม่ใช่ทั้งหมด มันเห็นแค่ตอนนี้ แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่ามันจอดอยู่สองคันน่ะอย่างที่ผมบอกอะนะรถเบนซ์อยู่ในสุดรถน้ำแข็งแล้วเขาเนี่ยอยู่อีกคันนึงซึ่งความจริงแล้ว
เนี่ยทำไมไม่แบบให้รถน้ำแข็งถอยรถน้ำแข็งเนี่ยไม่ยอมถอยนะรถเบนซ์ก็ ตอนนั้น พนักงานรับรถก็มาบอกให้เขาถอยตอนคุยกันเนี่ยมันเหมือนกับมันมีเสียงตะโกนเข้ามาของพนักงานซึ่งเขาบอกเขาก็ไม่รู้เป็นคนไหนหรอกมัน ชุลมุนวุ่นวายไปหมดแต่มันมีเสียงตะโกนขึ้นมาด่าทอด่าบุปกาอืมรีมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดคลิปตรงนี้ แล้วในคลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการตัดช่วงตัดตอนออกไป ค่ะ
มันไม่เห็นทั้งหมดกลายเป็นว่าเขาเนี่ยต้องถูกด่าอยู่ฝ่ายเดียวทั้งทั้งที่ไม่ได้เริ่มก่อน ในคลิปเนี่ยมันจะมีคำว่า อันนี้คนขับรถ บี เอ็ม สีขาวบอกกับเรานะ บอกมันจะมีคำว่า พ่อมึงเหรอเนี่ย เขาบอกอันนี้เป็นเสียงของคนขับรถน้ำแข็งมาด่าเขาก่อนเขาก็เลยเหมือนกับขึ้นเลย เขาอืมอืม ค่ะก็โมโหเลย
คนขับรถบีเอ็มบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ มีทนายความเนี่ยโทรมาหาเขาก่อนอ่าเพราะไปเห็นคลิปในโลกโซเชียลเขาก็ไปที่สภ.ชะอำเลย อาจจะมีทนายคงทนายความของธุรกิจอะไรของเขาอะบอกเฮ้ยคุณไปทำอะไรทำไมมีคลิปอะไรแบบนี้เขาก็ไปสภ.ชะอำเลยในเมื่อคืนนี้เพื่อขอให้ตำรวจช่วยเดินทางไปเป็นเพื่อนเขาต้องการไปขอโทษไปเจรจาให้ลบคลิปที่ร้าน

ไปเผยแพร่เนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจเขาไม่ยืนยัน เดี๋ยวขอปรึกษาทนายความก่อนว่าไอ้เรื่องของการเอาคลิปที่มันตัดช่วงตัดต่ออะไรต่างๆนานาตัดทอนไปเนี่ยแล้วไปเผยแพร่ให้เขาเสียหายเนี่ยจะดำเนินคดีหรือเปล่าเขาขอปรึกษาทนายก่อน อืม อืมโอ้โหข่าวนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากพี่
ทั้งทางหน้าจอทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ หนุ่ม บี เอ็ม ก็ไปอ่านเอาเองก็แล้วกัน ไปอ่านคอมเมนต์เอาเอง อืมใช่ค่ะคำพูดที่ด่าเขาเนี่ยค่ะมันคือคำดูถูกไงคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดด้วยนั่นแหละ